เพลิงไหม้ขึ้นมาเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะฮะดับเพลิงก็เข้าไป
ขณะที่กำลังฉีดน้ำอยู่ได้ยินเสียงคนร้อง

เป็นผู้ชายอายุสี่สิบสองปีติดอยู่ข้างบน

ถนนกาญจนาพิเศษเขตบางบอนกรุงเทพก็สัก ยี่สิบ นาทีเพลิงก็สงบ
แต่ว่าระหว่างดับเพลิงอยู่เอ๊ะทำไมได้ยินเสียงคนเหมือนหูแว่วหรือเปล่า

มีคนตะโกนออกมาขอความช่วยเหลือจากชั้นสาม
ก็เลยจัดชุดขึ้นไปเป็นชุดผจญเพลิงไปสำรวจไปเจอจริงครับ
ไปเจอนายมรวีพัฒน์ ศรีวัฒนภาคอายุสี่สิบสองปีเป็นที่เป็นผู้อาศัยอยู่นี่แหละนะฮะ
อยู่ในอาคารนี้เขาหลบกลุ่มควันแล้วก็ไฟไปอยู่ชั้นบนชั้นสามนะ
แล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือมาที่ข้างล่างสุดท้ายก็ช่วยมาอย่างปลอดภัย
เบื้องต้นนายมระวีพัฒน์เนี่ยไม่มีอาการสำลักควันนะครับแล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนี่คนนี้นะฮะ
จากการสอบถามนายระวีพัฒน์บอกว่าขณะที่เกิดเหตุอยู่ด้านบนอยู่ชั้นสอง
กำลังเข้าห้องน้ำอยู่พอออกมาโอ้โหไฟไหม้แล้วควันเต็มบ้านไปหมด
มาจากชั้นหนึ่งด้วยความตกใจก็ต้องเอาตัวรอดนะฮะวิ่งขึ้นชั้นสามก่อนแล้วก็โทรแจ้งดับเพลิง
เขาเป็นคนโทรแจ้งเองนะแต่ตัวเขาออกมาไม่ได้ไปอยู่ชั้นสาม
ส่วนสาเหตุนั้นก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะที่บริเวณตู้โชว์แล้วก็ลุกลามไปยังส่วนอื่นๆของบ้าน
โชคดีนะฮะที่ดับได้ทันแล้วก็ปลอดภัยนะครับ